มันเป็นคนหื่น ลามกเถื่อนๆหน่อย แต่มันสายเปย์นึกออกไหม
คือถ้าชอบใครมันก็จะแบบเปเปเปเปอย่างเคสสปายไม่ใช่เคสแรก
ก่อนหน้านี้ หมดเป็นล้านก็มีกับผู้หญิงบางคนและหลายคนด้วย ที่ให้ตังค์เข้าไปให้ตังค์เข้าไป
แล้วถึงวันหนึ่งเขาก็ไม่เล่นด้วยก็ไม่ได้คบหากัน
ครับอยู่ใน ในสลิป อยู่ในเฟซอยู่ในอะไรหมด โอนให้ใครครับ โอนให้พ่อน้องครับ พ่อน้องครับปวีนาแล้วก็นี่ครับ ครับผม เขาชื่อจันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ครับครับยิงปืน
สามกระบอกไม่ลั่น แม่
ก็เลยบอกว่าเอาจะโอนมาให้แม่ค่าอะไร แม่
เขาก็โทรมา แม่เขาก็โทรมาบอกแม่ผมคุยกับน้องแล้ว
ไม่ ไม่ แม่โทรไปหาน้องเมื่อกี้เนี่ย
น้องบอกว่ายังไม่ได้คุยอะไรกับอ้วนเลย

ไม่มีค่ะ ไม่มีตกลงใดๆทั้งสิ้น
ก็มาจากเรื่องเรื่องความรักความหวนที่

พอตีออกห่างก็จะทวงคืน

ก็
ดีใจค่ะ

อยากให้แม่อโหสิกรรม

รู้สึกเจ็บปวด

ถึงลูก ก็ผล

ถ้าถาม

ไม่

แม่หนูขอโทษนะ